คนคนนี้มารอเราอยู่แล้ว เป็นประจำในทุกวันศุกร์กับหมอไก่อาจารย์พ่อผ้าที่นี่ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
หมอไก่มาพบกับเราเป็นประจำแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามาทีไรเนี่ยก็มีของติดไม้ติดมือมามอบให้กับคุณผู้ชมวันนี้ด้านหน้าหมอไก่นี่คือ อ่านะคะ
จะมีสองชิ้นด้วย กันนะ ใครได้ไปรับรองว่าดวงดีแน่นอน นะคะอ่าชิ้นแรกค่ะข้างหน้านะก็คือจะเป็นแผ่นค่ะ ครับ นี่ ค่ะ
หนุนดวง ใช่ค่ะแผ่นหนุนดวงแชกงนะคะอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นสร้อย แผ่นหนุนดวง
ข้อมือปี่เซียะแชร์กง นะคะรุ่นนี้เนี่ยหมุนติ้วๆเลย เออผมผมว่าผมว่าสาวๆน่าจะชอบเพราะ
นี่มันคือมันเหมือนสร้อยแบบที่สาวสาวเขาใส่เป็นแฟชั่นเลยอ่านี้มันเป็นสวยจริงจริงน่ะ
หมุนติ้วติ้วติ้วติ้ว เป็นเครื่องรางของขลังด้วยเป็นเครื่องประดับไปในตัวด้วยวันนี้ผู้โชคดีท่านเดียว
เท่านั้นที่จะได้รับไปแต่จะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามกันนะจ๊ะ
เมื่อกี้วางยังไงนะคะจำไม่ได้ ค่ะ อ่าเรียบร้อยวันนี้ผู้โชคดีได้รับไป อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
แน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะมารู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
เดือนสุดท้ายแล้วจะเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แล้วค่ะหมอไก่อยากจะรู้มากเลยว่าในช่วงเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคม
เนี่ยราศีไหนบ้างที่ดวงมาฟ้าเปิดทำอะไรก็เฮ่งนะคะ
มีด้วยกันสี่ราศีนะคะมาดูด้วยกันนะคะราศีอันดับที่สี่
เลยค่ะนะก็คือชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกว่า ราศีพิจิกค่ะ
ดวงชะตาเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ
การงานเนี่ยเด่นยิ่งกว่าใครนะคะทำงานไหนอยู่เนี่ยทำงาน
ไหนต่อเนื่องเนี่ยมีโอกาสที่งานนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
บางคนอาจจะแบบอุ้ยทำงานมานานจะสำเร็จไหมสำเร็จ
แน่ๆนะคะขอให้ตั้งใจและทำต่อไป อ่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำ ค่ะ
ธุรกิจการค้าอยู่ในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าการค้าเนี่ยจะลาบ
ลื่นดี จะมีลูกค้าตบเท้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
มาอุดหนุนเรื่อยเลย เรียกว่าดีมากนะคะแถมยังไม่หมด ค่ะ
แค่นี้ นะคือชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงดีมากในเรื่องการงานก็คือจะมี ค่ะ
คนเนี่ยคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
เป็นผู้ใหญ่จะทั้งผลักทั้งดันเนี่ยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเยี่ยม
เลยค่ะ เออดีมากนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินแน่นอน โอ้งานดีเงินก็ย่อม ค่ะ เป็นยังไงคะ
ดีตามไปด้วยนะคะก็คือจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยนะคะไม่มีสะดุดเลย
เรื่องการเงิน อาอาจจะต้องระวังเรื่อง แล้วมีเรื่องต้องระวังไหมคะ
หนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะทำ ค่ะ
งานเพลินจนลืม ดูแลสุขภาพนะช่วงนี้อาจจะลมเปลี่ยนทิศ อาจจะ ค่ะ อืม
ทำให้สุขภาพเนี่ยไม่ดีนะคะอากาศเปลี่ยนนะคะหรือว่าอาจจะต้อง
ระวังสุขภาพของบุคคลภายในครอบครัว อาจจะมีปัญหาแนะนำต้อง
ไปทำบุญ ทำบุญยังไงคะเสริมดวงยังไงสำหรับราศีพิจิก อ่า
จะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์นะบางคนอาจจะ
คิดว่าเราต้องถ่ายชีวิตเฉพาะสัตว์ใหญ่ไหมนะจริงไม่จำเป็นนะคะจะ
เป็นสัตว์เล็กก็ได้จะไปซื้อปลาในตลาดมาปล่อยก็ได้กบก็ได้
นะคะอันนี้สงฆ์เนี่ยจะทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตและ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโบราณเขาเชื่อว่าเป็นการทำบุญต่ออายุด้วย
สุขภาพแข็งแรงนะคะนี่ก็คือดวงมาฟ้าเปิดของชาวราศีพิจิก
อันดับสี่ค่ะ ส่วนอันดับสามได้แก่ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนะคะเรียกว่า เย้
ดวงดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินเลยดีแบบ
เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยแถมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นใน
เดือนธันวาคมนี้อีกด้วย นะคะชาวราศีธนูเนี่ยไม่ใช่ว่าดวงดี
เฉพาะในเดือนธันวาจะดีไปเรื่อยถึงปีหน้าจะดีแบบค่อย
เป็นค่อยไป นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าดีข้ามปี ดีมากเลยนะคะส่วนในเรื่อง
ของการเงินนะคะการเงินเนี่ยก็เรียกว่าราบรื่นดี แล้วก็มี ค่ะ
โอกาสที่จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆด้วย ใช่ค่ะ อ่านะแล้ว อุ๊ย ฮะฟลุกฟลุกเหรอ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ดี
แต่บุญบารมีที่เคยสะสมมา มีข่าวดีหมดเลยทั้งการงานทั้งการ
เงินก็ประสบความสำเร็จกันดีด้วยใช่ค่ะแล้วมีวิธีการเสริมดวงยัง
ไงบ้างไหมคะสำหรับราศีธนู อ่าควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ
ศึกษา นะคะอ่าอย่างคุณชนะน่าจะชอบนะคะ ถนัดเลยใช่ไหมคะ เฮ้ย การศึกษา
มันเป็นเส้นทางที่เราตั้งใจเอาไว้ เราอยากเห็นการศึกษา

ค่ะแล้วอย่างนี้อันนี้สงฆ์จะส่งผลเป็นยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของการงานโดยตรงเลยนะคะ

ให้แบบว่างานลาบลื่นมีงานเข้ามาเรื่อยอย่างนี้
ประสบความสำเร็จ ราบลื่นในเมื่อเขาอยากได้ค่าทงค่าเทอม
เราก็ต้องช่วยเหลือกันไป มีปัญหาค่าหน่วยกิจค่ะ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

ในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาจะลดลง

ครบเลยค่ะโดยเฉพาะลาบแบบฟุกอะไรเนี่ยจำได้มากเลยนะคะ
แต่แบบนี้จะมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ดีขึ้นไหมสำหรับชาวราศีกุมค่ะ

เช่นการบริจาคพวกหนังสือธรรมะ

อันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้สติปัญญาดีการงานเจริญก้าวหน้า ครับ
ค่ะเยี่ยมไปเลยนะอันดับสองผ่านไปคือราศีกุม
มาถึงโชคดีดวงมาฟ้าเปิดอันดับหนึ่งกันบ้างนั่นก็คือ
ชาวราศีมีน
ชาวราศรีมีนเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีแบบม้ามืดเลยนะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนเลย
เห็นมาเงียบแต่ก็โอ้โหเข้าวินก่อนคนอื่นเลยนะคะ
การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
แต่ว่างานจะเยอะนิดนึงคือ ชาวราศีมีนเนี่ยถ้าสมมติตอนนี้ดองงานอยู่ ค่ะ
ดองเป็นปลาเค็มเลยเนี่ยต้องรีบเคลียร์เลยนะเพราะว่างานจะเข้ามาอีก
เยอะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมู
แต่ต้องรีบเคลียร์งาน อ่านะคะคืองานมาเยอะก็จริงแต่ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ในเรื่องของงาน นะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือชาวราศีมีนเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานอยู่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จ เยี่ยมไปเลยนะ

เรื่องของการเงินเนี่ยแน่นอนว่างานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วย
คือยิ่งขยันเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากเท่านั้น
แล้วชาวราศรีมีนมีโอกาสที่จะได้ลาบมากกว่าหนึ่งช่องทาง
คืออาจจะทำงานหลักด้วยทำงานเสริมด้วยก็เลยทำให้มีโชคลาภเข้ามาเยอะ ค่ะ
ช่วงนี้ถ้าสมมุติทำอาชีพเสริมดี จะมีเข้ามาเรื่อย

ช่วงปลายปียิ่งใกล้สิ้นปียิ่งต้องระวัง

เรื่องการใช้เงินใช่เรื่องการใช้เงินคือใช้เงินดุเดือดพอสมควรเลย
แหมหมอไก่ช่วงสิ้นปีปลายปีมันก็ยากนะที่จะอัด อั้นตันใจไม่ให้ใช้เงินเนี่ยนะ ใช่
มันมีสิ่งล่อใจ ให้เรานั้นพยายามเก็บเงินแล้วแต่มันก็ต้องควักออกมาใช้
แล้วก็มีเคล็ดลับในการเสริมดวงยังไงบ้างสำหรับราศีมีนค่ะ
ชาวราศรีมีนเนี่ยแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

เพราะอย่างที่เราบอกไปในทางโหรศาสตร์เนี่ย

คือชาวราศรีมีนเนี่ยคือมีเงินมากจริง
แต่ว่าจะมีเรื่องของการใช้อยู่ตลอด
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

การถวายปัจจัยค่าน้ำให้กับวัด
อันนี้สงฆ์เนี่ยจะส่งผลทำให้มีโชคลาภเงินทองเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเก็บเงินอยู่

สามารถทำได้ทุกราศีใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ราศีฉันฉันอยากทำบุญด้วยน้ำ
คุณทำได้แน่นอนนะคะยังไงก็อยู่ที่ใจของเรานะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแต่ยังไม่หมดนะ
เรายังมีเรื่องของเลิกงามยามดีประจำเดือนธันวาคมด้วย
สำหรับใครที่อยากจะออกรถหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
หรือว่าทำบุญบริษัทอะไรต่างแบบนี้
ยังไงบ้างคะหมอไก่สำหรับเลิกงามยามดีในเดือนธันวาคม
แน่นอนว่าเลิกดีก็มีชัยไปมากกว่าครึ่ง ถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่าใครที่จะทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญ
เช่นจะไปออกรถขึ้นบ้านใหม่จะติดต่อลูกค้าหรือว่าทำงานสำคัญเนี่ย
แนะนำว่าให้ใช้เลิกตามนี้
เลิกวันแรกนะคะดีมากเลยวันที่สิบสามธันวาคม ครับ

ใช่ค่ะวันศุกร์ก็เลิกดีอยู่แล้วมาเจอดิฉันนะคะ

อ่าแล้วก็อีกวันหนึ่งยี่สิบสี่ธันวาคม
ยี่สิบสี่อังคารอุ้ยนี่มันคริสต์มัส

ลองถ่ายเอาไว้นะคะสำหรับวันแล้วก็เวลาในเลิกงามยามดีประจำเดือนธันวาคมนะคะ ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลามาตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีกันแล้ววันนี้นะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
มีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไป
ได้แก่คุณ สายสุนียาดีค่ะ
เกิดวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปีจอ
ถามมาเรื่องการเงินการงานแล้วก็พื้นดวงเป็นยังไงบ้าง
เรื่องแรกก่อนเลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะ
คุณสายสุนีเนี่ยดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่
จะมีโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาที่มันท้าทายความสามารถ
ซึ่งทำได้ดีโอเคเลย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณสายสุนีทำงานแล้วเนี่ย
มีลูกน้องมีบริวารอาจจะต้องเหนื่อยกับลูกน้องบริวาร
เพราะสั่งอย่างทำอย่างคือมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราแบบว่าต้องการทุกอย่างนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณสายสุนีเนี่ยก็เลยอาจจะต้องแบบว่าลงมือทำงานด้วยตัวเอง

แต่จริงการงานมีเกณฑ์ก้าวหน้า
แต่จะก้าวหน้าได้ก็เพราะว่าผู้ใหญ่คอยสนับสนุน
ก็คือถ้าสมมุติว่ามีอะไรเนี่ยต้องพยายามเข้าหาผู้ใหญ่

สมมุติว่าจะไปของานขออะไรจากผู้ใหญ่เนี่ย

ได้ค่ะ หาจังหวะเข้าดีแล้วกัน

ในเรื่องของการเงินนะคะคือจะมีรายได้มาก

อาจจะมองหาในเรื่องของพวกงานเสริมหรืออะไรอย่างนี้
ที่จะทำให้แบบมีช่องทางในเรื่องของรายได้ใหม่เข้ามา
มีเงินเข้ามามากพอสมควรเลยคือดีนะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเลื้อรัง
คือจ่ายเรื่อยจ่ายไม่รู้จักจบจากสิ้น

เป็นหนี้ที่ต้องผ่อนชำระอยู่ตลอดเวลา
อาจจะต้องระวังในเรื่องนี้
แล้วพื้นดวงเป็นยังไงบ้างคะของคุณสายสุนี

พื้นดวงเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งรักการทำงาน
เวลาที่วันหยุดเนี่ยเขาก็คิดถึงเรื่องของการทำงานอยู่ตลอดเวลา

เป็นคนที่มีความสามารถด้วยแล้วก็ทำงานทน
เวลาทำงานที่ไหนแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนงาน
บางคนเนี่ยพื้นดวงเนี่ยเปลี่ยนงานตลอด
แต่คนนี้ทำงานทนคือทำงานที่ไหนแล้วทำงานยาวไม่ค่อยเปลี่ยน
แล้วคือดวงเนี่ยคือมีโอกาสได้เป็นใหญ่ในสายงาน
คือไม่ได้เป็นระดับแบบว่าปฏิบัติการ
คือจะต้องเป็นแบบผู้บริหารแน่นอน
ต้องมีลูกน้องมีบริวาร
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่เข้ากับคนที่อยู่ระดับล่างได้ดี
คือสามารถเข้ากับลูกน้องได้ดี

ดวงของเขาเริ่มต้นด้วยความลำบาก
ต้องทำทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง
แต่อนาคตจะประสบความสำเร็จแน่นอน

แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เกิดเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะสงสัยว่า

อาจจะคล้ายกันมีบางส่วนที่คล้ายกัน

อาจจะมีบางส่วนที่ดวงดาวมันไม่เหมือนกัน

และแน่นอนว่าคุณสายสุนีเป็นผู้โชคดี
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้เลยให้หมอ
อธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าได้ไปแล้วเนี่ยจะต้องยังไงบ้าง

ก็คือให้เราวางไว้หลังบัตรประชาชน
เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็คือแนบเอาไว้เลย

ใช่ค่ะเพราะว่าบัตรประชาชนจะมีข้อมูลของเรา
ทั้งวันเดือนปีเกิดที่อยู่ชื่อของเรา
ก็คือจะเป็นการหนุนดวงให้ดวงเราดีขึ้น

ไม่ต้องไปแนบแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้นะคะ

ให้เอาน้ำน้ำเพียงเล็กน้อยก็พอ

บตรงหน้าเป็นการเหมือนเบิกเนธ

ไม่ใช่รูปหน้าตัวเองได้ไปแล้ว
รูปใหญ่เลย รูปหน้าปี่เซีย

ไม่ใช่รูปหน้าปีเสีย

นิดเดียว อ่าแล้วก็หันหน้าปี่เซียะเนี่ย

แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา

คลาภการเงินเงินทองจะสมหวัง

หันหน้าออกแบบหมอไก่
ดูดูที่ข้อมือหมอไก่ ดูข้อมือหมอไก่นะฮะ
เวลาเราใส่ให้หันหน้าออก

ให้มีให้ปีเสียไปเอาโชคลาภจากข้างนอก

หันหน้าเข้านี่ก็คือให้ปีเสียเงินของเราออกไป

ทุกวันนี้ใส่ผิดอยู่ใช่ไหมคะ สงสัยค่ะ

ด้านผิดทิศชีวิตเปลี่ยนนะ เลยนะใช่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นยินดีกับคุณสายสุนีด้วยนะ

ยังไงให้ติดตามเพจรายการตลอดข่าวของเรา

สำหรับใครที่อยากดูดวงเช็คดวงชะตากับหมอไก่
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านต่อหนึ่งวันนะคะ
ยินดีด้วยวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ